คุณค่ะช่วงนี้นะคะจากเรื่องนี้ค่ะ
ทำให้คนที่มีซุปเปอร์คาร์ได้รับความสนใจเหลือเกิน
วันนี้เรารวบรวมมาให้แล้วนะคะแต่บอกไว้ก่อนนะ
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีความของไซสนะนะคะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ยกตัวอย่างให้ชมเพียงบางส่วนนะคะ
คนแรกค่ะดีเจฝีปากกล้าเพชรเจ้าวิเชียนค่ะ
ที่มีทั้งรถหรูซุปเปอร์คาร์ในครอบครองหลายคันเลย
ไม่ว่าจะเป็น Chevrolet Corvette Stingray Coupe ค่ะ
คันสีทองสนราคาค่ะเกินยี่สิบล้าน
ที่เจ้าตัวใช้ส่งตัวเจ้าสาวนิวเคลียร์หันศาเข้าเรือนหอนั่นแหละค่ะ
แล้วรถคันนี้แหละที่เห็นคุณเพชรจ้าอัพภาพในอินสตราแกรม
บอกว่าถ้าน้องอยากไปไหนบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปส่ง
รถนี่ไม่ได้อยู่ธรรมดาธรรมดา นะอยู่ห้องแอร์นะคะคุณ ทำไม จ๊ะอ๋อ

ซึ่งเป็นรุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า คันนี้ค่ะ

ว่ากันว่าสนุนราคาแพงลิบลิ่วแบบไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะค่ะคุณ
ต่อกันดีกว่าค่ะตามด้วยพระเอกหล่อขั้นเทพคนนี้นี่เอง
สีเขียวสนุนราคาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
หล่อเท่ไม่แพ้เจ้าของเลยใช่ไหมล่ะคะ

เฟอร์ลาลี่สีแดงค่ะเครื่องแรงแพงทะลุยี่สิบล้านคันนี้
คันนี้ดิฉันจำภาพได้สมัยก่อน

ไม่ใช่ดิฉันสมัยตอนคุณกะละแม
ถ้าลงดิฉันยังจำท่าอยู่ได้

ฝึกกระโดดกระโดดเนอะบอกเลยค่ะ

เพราะมีตุ๊กตาหน้ารถจับจองเสียใจนะจ๊ะเชอรี่ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงดิฉันภูมิใจนำเสนอมากๆ
ผู้หญิงคนเดียวเจนี่เทียนโพสุวรรณค่ะ
สีดำสนุนราคา สิบสามจุดเก้า ล้านบาทเป็นพาหนะคู่ใจค่ะ
ธรรมดานะคุณแต่คนเราเนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จ
ก็ต้องนี่มีนาฬิกา มีรถหรู มีบ้านอยู่ดีนะคะ ค่ะ
บางทีมันก็ไม่เกี่ยวมันก็เป็นทรัพย์สินนอกกายนะคะ
ความดีอยู่ที่ใจถามว่าอยากได้ไหม